นี่เส้นพิษรักสามเศร้า
คุณผู้ชมผัวใหม่ยิงผัวเก่า
คือเหตุการณ์นี้นะคือเป็นรักสามเศร้าที่ผู้หญิงเนี่ย
ก็มีสามีใหม่แล้วนะมีผัวใหม่แล้วนะ
ส่วนสามีเก่าวันดีคืนดีอยู่บุกเข้ามาที่บ้าน
ตัวผู้หญิงกับสามีใหม่นั่งกินเบียร์อะไรกันอยู่
แล้วก็มีการถกเถียงกันทั้งสองฝ่าย
คือฝ่ายชายนะมีปืนทั้งคู่
จะเอามาดวนกันปรากฏมีคนเสียชีวิตนะฮะ
คุณผู้ชมมีภาพวงจรปิดณจุดใกล้เคียง
ที่เห็นรถจักรยานยนต์เห็นรถพลิกอัพ

นี่ครับคุณผู้ชมฮะบ้านตรงนี้ที่มีคนยืนอยู่หน้าบ้าน
ไม่ต้องสนใจนะคุณนะอันนี้เป็นบ้านใกล้เคียงจุดเกิดเหตุ
เพราะว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยมีจุดนี้จุดเดียวนะครับ
เห็นรถจักรยานยนต์ไหมฮะเห็นรถพลิกอัพที่ขับกันผ่านไปไหมฮะ
และสักพักหนึ่งมีเสียงปืนดังปั้งปั้งปั้ง
นัดแล้วก็รถจักรยานยนต์สองคันขับขี่ออกมา
รถกระบะเป็นของผู้ก่อเหตุขับตามมานะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนสองทุ่มห้าสิบนาที
ตำรวจสพประจันตคามเข้าตรวจสอบเหตุยิงกัน

เกิดขึ้นในห้องเช่าในซอยวัดศรีประจันตคาม

พบศพของนายปรัชญาศรีพักดีอายุ สามสิบหก ปี
ถูกยิงเข้าที่ศีรษะทะลุหลังนะคุณ

ลำตัวก็มีรูทะลุหลังรวมหกรูด้วย
ผู้ก่อเหตุคือนายวิเศษอินทรจันทร์อายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
หลังก่อเหตุได้หลบหนีไป

คนตายคือนายปรัชญากับคนก่อเหตุคือนายวิเศษ
ใครเป็นผัวเก่าผัวใหม่ของผู้หญิง
สอบสวนทราบว่านายปรัชญาเนี่ยคุณเป็นผัวเก่า
ที่เข้ามาเคลียร์กับนายวิเศษผัวใหม่ของฝ่ายหญิง
โดยพาเพื่อนขี่รถจักรยานยนต์มารอหน้าห้องเช่า สองถึงสาม คัน ครับ
ซึ่งนายปรัชญาเนี่ยนะครับก็เป็นผัวเก่าเนี่ยนะฮะได้พกปืนมาด้วย
ที่นั่งอยู่ในห้องก็มีปืนด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งสองฝ่ายมีปืนนะ ทีนี้พอผัวเก่าบุกเข้ามาแบบนี้ อืม โอ้
พูดคุยกันไม่รู้เรื่อง คุยกันอยู่สองคน ครับ
ผู้ชายกับผู้ชายเนี่ยนะคุยกันไม่รู้เรื่อง
สักพักหนึ่งเสียงปืนดังขึ้น
กระทั่งเพื่อนผู้ตายและคนก่อเหตุขับรถหนีออกมาตามคลิป
ทีนี้ถามคนกลางหน่อยคุณเพราะว่าอันนี้เป็นรักสามเศร้าใช่ไหม
คนกลางก็คือนางการอายุสามสิบสองปีเนี่ยนะครับ
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าเธอกับผู้ตาย
ก็คือผัวเก่าเลิกกันมาได้ปีกว่าแล้ว
ย้ายมาอยู่ห้องเช่าของผัวใหม่ได้สองเดือนนะครับ
แล้วก็ผัวใหม่ก็จะอะไรนะซื้อบงซื้อเบียร์ซื้อเครื่องดื่ม
กินกันในช่วงเย็นช่วงค่ำแบบนี้นะครับ
ปรากฏว่าเมื่อวานตอนเย็นตอนค่ำเนี่ย
ก็ซื้อเบียร์มานั่งกินกันภายในบ้าน
แล้วก็ตัวผู้หญิงก็เดินไปห้องครัว
จะไปทำอาหารทำกับข้าวเอาเตรียมไว้ค้าขาย
ปรากฏว่าผัวเก่าโทรศัพท์มาหาฝ่ายหญิง
แล้วก็บอกว่านายวิเศษมันท้าทายกู
พูดแบบนี้เดี๋ยวจะบุกไปหาที่บ้าน
ตัวฝ่ายหญิงก็เลยตัดบทไปจะทำอะไรก็ทำเถอะ
เพราะไม่อยากมีเรื่องก่อนจะวางสาย

ไม่คิดว่าอยู่สามทุ่มตอนเธอล้างของอยู่หลังบ้าน

ตอนแรกเธอไม่คิดว่าจะเป็นผัวเก่าบุกเข้ามา
ปรากฏผัวเก่าบุกเข้ามาแล้วก็ได้ยินเสียงปืนหลายนัดนะฮะ

และวิ่งออกมาเนี่ยปรากฏว่าผัวเก่าที่บุกเข้ามานี่แหละคุณ
บุกเข้ามาจะหาเรื่องผัวใหม่ปรากฏถูกผัวใหม่ยิงสวน
ผัวเก่าตายผัวเก่าตายฮะ
ขณะที่นางสาวพิมอายุสามสิบห้าปี
คนนี้ก็เป็นเหมือนรักสี่เศร้าแล้วคุณ
เพราะว่าเป็นแฟนใหม่ของผู้ตาย

ตัวผู้ตายบอกว่าจะพาลูกสาวไปเดินเล่น
แต่ไม่คิดว่าผู้ตายจะบุกไปที่บ้านของแฟน ภรรยาเก่า
แล้วก็มาถูกผัวใหม่ของภรรยาเก่า
อันนี้มันจะซับซ้อนหน่อยนะยิงจนเสียชีวิตนะครับ
เรื่องต้นตำรวจได้ออกติดตามตัวนายวิเศษคนก่อเหตุ

อย่างที่เห็นในคลิปแล้วฮะ ค่ะ
ขับรถพลิกอัพหลบหนีไปนะครับ